เรื่องของการขับขี่บนท้องถนนนี่ก็ต้องระวังนะครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ยฮะไปดูกันหน่อยมีเรื่องของการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์
ผมไม่แน่ใจมันมาด้วยความเร็วมากเกินไปหรือเปล่า
แต่เรื่องของเรื่องก็มีเหตุกระทันหันข้างหน้า
ก็ทำให้ต้องเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ

เอามาให้ดูกันนะฮะยังไม่ได้บอกว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายผิด
หรือฝ่ายถูกนะครับ แต่เรื่องของเรื่องมีรถมอเตอร์ไซค์ ค่ะ

อยู่ด้านซ้ายนะก็คงจะขับออกมาก็กะว่าจะตรงไปนั่นแหละ
แต่เหมือนกับว่ามาจ้าเอกันพอดีในวินาทีที่ต่างฝ่ายต่าง
ไม่คิดว่าจะมาประสบพบเจอกันในระยะประชิดแบบนี้
เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างก็ทำอะไรไม่ถูก
หลบก็ไม่หลบก็ไม่รู้จะหลบไปทางไหน
สุดท้ายชนกันไปแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ก็ได้รับบัตรเจ็บกันไปเล็กน้อยนะครับ
แต่อย่างหนึ่งที่ดูแล้วก็น่าเป็นห่วงจริงก็คือ
อุบัติเหตุเนี่ยบางทีมันล้มลงไปกลางถนนแบบนี้
ผมเป็นห่วงนะเกิดมีรถสัญจรผ่านไปผ่านมาในจังหวะนั้นพอดี
หวาดเสียว ไม่อยากจะคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เพราะฉะนั้นนะครับดูไว้แล้วก็อยากจะบอกคุณผู้ชมนะฮะว่า
ขับขี่ไม่ว่าจะรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์โอ้โหต้องระมัดระวังอย่างมาก